เป็นเกมที่ลุ้นกันนะครับ

หนึ่งสองเนี่ยเป็นชมบุรีกับท่าเรือลุ้นกันนะครับ

ยิงให้กับกรมทางหลวงจังหวะตามซ้ำหนึ่ง

แล้วก็วรุษหวังสมแอลครับนาทียี่สิบห้านะครับ

ระยะสิบเมตรจุดที่สอง
แล้วก็จุดโทษโดยตรงจุดที่หนึ่ง

ของสโมสรในฤดูการนี้ครับ

ชนะ สี่สอง ครับขยับขึ้นมารั้งที่สี่ของตาราง
ส่วนแบงคอกอยู่อันดับสามตามเดิมนะครับ

แพ้ให้กับบางกอกซิตี้ไปสองต่อห้านะครับ
นี่อยู่ในโซนลุ้นหนีตกชั้นกันศรีปฐุม

บางกอกซิตี้นั้นก็กำลังลุ้นอยู่ครับในช่วงท้ายของซีซั่น

เอาชนะมภาคตอนออกเชียงเหนือไปสองต่อหนึ่งก็ยังต่อ
ลมหายใจลุ้นแชมป์กับชมบุรีได้ต่อครับ